เวลาเราไปซื้อดาวรถมือสองมา

ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนสัญญงสัญญาอะไรใช่ไหมคะ

ก็ส่งมาเป็นประจำส่งไปเจ็ดงวดแล้ว
ปรากฏว่างวดที่แปดกับงวดที่เก้าไม่ได้ส่งค่ะ
เพราะว่าถูกโกงค่าแรงก็เลยไม่มีเงินส่ง

ภาพของเขาสองคนสองสามีภรรยาเนี่ย
แล้วก็ภาพรถยนต์ที่เขาดาวซื้อดาวไป มือสอง ค่ะ
แล้วก็เนี่ยมีข้อความเขียนบอกว่า
ถ้าใครพบเห็นบุคคลในภาพหรือรถช่วยแจ้งผมด้วยนะครับ
และถ้าทำให้เป็นศพได้เงินหนึ่งแสนบาทจะเป็นของคุณทันที

ถึงกับช็อกค่ะเพราะว่าคนที่เห็นโพสต์นี้
คือลูกสาวของสองสามีภรรยาคู่นี้ค่ะ
เนี่ยพอรู้เรื่องนี้เนี่ยลูกสาวบอกตกใจมาก
กลัวว่าพ่อกับแม่จะได้รับอันตรายมันอะไรกันเนี่ยเห็นไหม
เพื่อนในเฟสคนไหนอยู่แถวระยองบ้างครับ

ผมเห็นคนในภาพและรถช่วยบอกผมด้วย
มีรางวัลให้ทำให้เป็นศพได้หนึ่งแสนบาท
จะเป็นของคุณทันทีขอบคุณครับ

ก็คือตั้งค่าหัวเลยค่ะคนละแสนแบบนี้
ทีมข่าวเราก็เลยรีบเดินทางไปหานางสาวชวีวันพันมุ้ยคนนี้เลยค่ะ

เธอเล่าบอกว่าเธอเป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพู
แต่มาทำงานรับเหมาอยู่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธที่ระยอง

ไปซื้อดาวรถยนต์กระบะมาจากเต็นต์รถยนต์มือสอง

จากนั้นเธอก็ผ่อนไฟแนนซ์ต่อถูกไหมคะ

ก็ผ่อนไปเจ็ดงวดเจ็ดงวดผ่อนไปเรียบร้อย
ปรากฏว่างวดที่แปดกับงวดที่เก้าเนี่ยเธอไม่ได้ส่ง
เพราะถูกโกงค่าแรงจนไม่มีเงินส่ง

ญาติของเจ้าของรถเดินทางมาเจอกับนางสาวชวีวันและสามี

ยังจ่ายค่างวดต่อไปหรือเปล่า
เธอก็บอกว่าจ่ายจ่ายยังไงก็จะรีบหาเงินมาจ่ายให้แน่นอน
แต่หลังจากที่ตอบไปว่าเธอจะหาเงินมาจ่ายให้แน่นอน
โพสต์นี้มันก็ถูกปรากฏขึ้นในโลกออนไลน์ค่ะ
อยู่ในเฟซบุ๊คส่วนตัวอยู่ในกลุ่มแจ้งข่าวระยอง
ครอบครัวเธอรู้สึกว่ามันเป็นอันตราย
มันเหมือนเป็นการถูกขู่ฆ่ายังไงก็ไม่รู้

ภาพพจน์

เราจะทำยังไงหาทางออกไม่ได้เลย
ไม่มีที่ปรึกษาไงปรึกษาลูกอย่างเดียว

พอปัญหามันเกิดขึ้นแบบนี้เธอเลยบอกว่า

ไม่จ่ายค่างวดต่อแล้วให้ไฟแนนซ์ยึดรถคืนไปเลย
ไม่อยากมีปัญหาเพราะว่ารถคันนี้อย่างที่บอกว่า
ก็ซื้อต่อดาวมาแล้วมันก็ยังเป็นชื่อเจ้าของเดิมอยู่
เบื้องต้นก็ได้มีการแจ้งความดำเนินคดี
กับคนที่โพสต์เฟซบุ๊คที่สถานีตำรวจภูทรมาพตาพุธแล้วนะคะ
เป็นการแจ้งความฐานหมินประมาทโดยการโฆษณาค่ะ
เมืองต้นตำรวจก็รับเรื่องร้องทุกข์เอาไว้ก่อน
แล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป